ทุกครั้งที่มีปุ๊บก็จะพยายามเข้าใจตัวเองว่า
ทำไมกูถึงเหนื่อย กูต้องพักบ้างไหมวะ ไม่ใช่รับทุกอย่างไหมวะ
รักตัวเองนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดทำให้จิตเราดีทำให้ร่างกายเราดีทำให้เราไปต่อได้
มันมันจะยิ่งแย่กว่าเดิมค่ะแล้วมันจะยิ่งลงดิ่ง
การรักษาทุกเวลาด้วยหัวใจ
สวัสดีค่ะ เจอกับมิ้นท์รพัฒน์ใน Sounds Good Podcast เพราะเสียงข้างในต้องใช้หัวใจฟังนะคะ รายการของเราจะเชิญแขกรับเชิญหลายๆคนมาร่วมพูดคุยประสบการณ์นะคะ เพื่อที่จะให้เราเห็นความคิดความรู้สึกของพวกเขา แล้วก็เผยให้เห็นถึงแง่มุมทางสุขภาพจิตที่อยู่รอบๆตัวเราในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ วันนี้หัวข้อที่เราจะพูดถึงกันเนี่ย น่าจะเป็นหัวข้อที่ทุกๆคนมีประสบการณ์ร่วมแน่นอนนะคะ เพราะว่าทุกๆคนต้องทำงาน พอทำงานแล้วเนี่ยหลายคนก็เกิดความเครียดในการทำงาน
แล้วบางคนเนี่ยอาจจะเครียดสะสมเครียดไปเครียดมา
แขกรับเชิญที่มิ้นชวนมาคุยในวันนี้นะคะ
เราเห็นเธอมานานมากในการทำงานวงการบันเทิง
ทุกอนูของวงการบันเทิง เธอน่าจะได้เหยียบย่างเท้าเข้าไปแล้วนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นวงการเพลง วงการแฟชั่น การแสดงพิธีกรอะไรใดๆ

ขอต้อนรับคุณพลอยหอวังค่ะ

ทำอะไรอยู่บ้างอะคะถ้าเมนหลักๆแล้วนะคะ
ถ้าเป็นแบบอะไรที่ไม่ได้เป็นวงการเลยอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบทำร้านร้านเสื้อผ้าตัวเองค่ะ
ทำแบบพวกของผู้ชายและของผู้หญิงค่ะ

ใช่ค่ะ แล้วก็ของผู้หญิงจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นพวกกิ๊บผมพวกอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ

ของจุกจิกค่ะใช่ค่ะ ส่วนเอ่อในข้างหน้าในบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ
ก็จะทำพวกพิธีกรทำรายการของตัวเองประมาณสามรายการค่ะ

ถ้าให้พูดถึงเรื่องการทำงานที่พลอยเป็นในวันนี้
กับย้อนกลับไปสัก สิบยี่สิบ ปีที่แล้วอะ
คิดว่าเหมือนหรือต่างกันยังไงคะ?

เพราะว่าการทำงานตั้งแต่เด็กจนโตมาค่ะ

จนไปถึงเราเริ่มรู้อะไรประมาณหนึ่ง
จนมาถึงปัจจุบันเป็นสิ่งที่เฮ้ยเราชอบ
แต่ในตลอดแบบสิบกว่าปียี่สิบกว่าปีอะไรอย่างนี้ที่ทำงานมาค่ะ
มันก็จะมีบางอย่างที่มันหายไปบ้างมันก็มีค่ะ

ใช่ อย่างเช่นแบบเหมือนแบบงานที่เรารู้สึกว่าเออมันไม่ใช่แล้วเราก็ไม่ทำอะไรเงี้ย
พูดถึงความชอบของงาน
หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยพูดว่าน่าจะเคยเห็นบทความหรืออะไรที่บอกว่า
เฮ้ยถ้าเราชอบอะไรโดดเด่นอะไรแล้วเราควรจะแบบปักอยู่ตรงนั้นน่ะ
ทำมันอยู่อย่างนั้นอันเดียวไปเลยให้มันดีไปเลย
ในความคิดของพลอยคิดว่ายังไงเกี่ยวกับคำพูดนี้

เพราะว่าจริง ๆ แล้วอะแบบการทำอะไรที่เราสามารถอยู่กับมันได้แบบ
เกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเงี้ยมันเป็นอะไรที่มันมีความสุขมาก
แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องไปเครียดกับมันเรา

ไม่มีใครเร่งมันอะไรอย่างเงี้ย

แล้วอะไรที่ที่มันเป็น hobby แล้วกลายมาเป็นธุรกิจได้ยิ่งดีเลยค่ะ
เหมือนเมื่อ กี้ที่พลอยบอกว่าทำงานมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็เริ่มแบบอืม
พอเราเริ่มรู้อะไรมากขึ้นว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะไร เราก็เริ่มเลือกและตัด

ถ้าถ้าตอนเนี้ย ตัดตัดมาเยอะแล้วเนี่ย
เหลืออะไรบ้างคะที่เรารู้สึกว่าชอบอยู่กับมันได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เออ
ชอบคือการเป็นแม่ค้าค่ะ

ชอบขายของมากชอบขายของชอบการแบบขายของเจอลูกค้าอะไรเงี้ย
เพราะว่าตัวพลอยเองเป็นคนชอบชอบเห็นคือสามารถดูคนว่าเฮ้ยคน
แต่งตัวประมาณนี้น่าจะชอบของประมาณนี้ เราก็แบบไม่ไม่ต้องเป็นของของพลอยก็ได้นะคะ
แต่เป็นคนชอบจับลุคคนแบบเปลี่ยน match อะไรอย่างเงี้ยคือจะจะชอบมาก
ก็รู้สึกว่าสงสัยเราชอบเป็นแม่ค้าในการแบบขายของ แล้วก็เอาของอันนี้ให้เขา
คือเหมือนว่าเรามีเซนส์ในการดูว่าคนนี้เหมาะกับอะไร
ใช่ใช่ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ไปเอาของมาขายให้เขาอีกทีนึง อีกทีหนึ่ง
หรือว่าเป็น feel แบบว่าชอบตัดผมมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะเป็น feel แบบว่าคิดเห็นผมอันไหนที่รู้สึกว่าเข้ากับเขาอะไรเงี้ย
เราก็จะส่งให้เลยบอกว่าเฮ้ยกูว่าเธอทำทรงนี้ได้นะแบบมึงได้แน่ๆอะไรเงี้ย
แล้วเขาไปตัดจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ภูมิใจจังอะไรเงี้ยก็จะ
จะเป็น feel นี้ที่ชอบมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

คุยกับคนนะที่นี้คือไม่ได้คุยซีเรียสนะคะ
คุยแบบเป็นยังไงบ้างทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย

มันเลยกลายเป็นว่าชอบการเอ่อทำพิธีกรในการพูดคุยกับคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

อีกอันหนึ่งที่เพิ่งชื่นชอบมากๆคือแสดงค่ะ

เพราะว่าตอนแรกไม่เคยคิดว่าเราจะมานั่ง ว่าเราจะแสดงได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่าเราจะชื่นชอบการแสดง เพราะว่าด้วยความที่พลอยอาจจะอ่านภาษาไทยไม่ค่อยไม่ค่อยเก่ง
มันก็รู้สึกว่าโหเราจะจำบทได้ไหมวะหรือบางทีเราจะไม่เราจะเข้าใจคำศัพท์อันนี้ไหมวะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคิดว่าเราคงไม่น่ามีมี skill ในการแบบแสดงได้แน่ๆอะไรเงี้ย
จนมีคนเปิดโอกาสให้แบบเราลองไปแสดงดูแล้วเรารู้สึกว่าว้าวเปิดโลกชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่า เราได้ ได้เป็นคนอื่น ๆ หรือว่ายังไงคะ หรือว่าชอบในอืม
ได้เปลี่ยนลุคของตัวเองด้วยค่ะ ให้เป็นตัวละครนั้นๆ อันนั้นคืออันที่หนึ่งที่ชอบ

อันนั้นเป็นสิ่งที่ชอบที่หนึ่งเลยค่ะ แล้วเสร็จแล้วอันที่สองคือชอบเล่นเล่นบทที่มันไม่ได้เป็นตัวเองมาก แล้วเรามาเล่นกับคนที่แบบเก่งจังเลยอะ
แล้วแบบเราได้เห็นแบบความสามารถของเขาแล้วมาแชร์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกว่าเออสนุกดีมันเป็นอะไรที่ที่ใหม่สำหรับพลอย อื
ถ้าพูดถึงเรื่องสไตล์การทำงานเงี้ยค่ะ คิดว่าตัวเองเป็นคนมีสไตล์การทำงานหรือวิธีการทำงานแบบไหน?
สไตล์การทำงาน นิสัยการทำงานของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พลอยว่า
พลอยเป็นคนทำงานกับคนได้ง่ายมาก แบบเข้าเข้ากับคนง่ายอะค่ะ แล้วก็รู้ว่าจังหวะไหนควรจะเข้า จังหวะไหนควรจะออก คือแบบเอ้ยท่าทางไม่ดีแล้วกูออกก่อนอย่างเงี้ยเออจะรู้

ก็คือทำให้บรรยากาศในการทำงานน่ะมันลื่นไหลไปได้ ใช่ค่ะ
ขอแบบเออใส่แจ็คเก็ตได้ไหมคะเออ สตูมันหนาว อันนี้ confirm สตู มันหนาวจ ริงๆเรา plan ไว้แล้วตอนแรกเราใส่ไว้แต่เรา

ใส่เสื้อผ้ามาแบบน่ารักอะไรเงี้ย แต่เราไปอืม
เจอแจ็คเก็ตนี้ในรถเราก็รู้สึกว่าเออมันก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่า
เขามีสองลุคให้เรา ดูนะคะ ต้น รายการมาลุคหนึ่งท้ายรายการมาอีกลุคหนึ่ง เออ เขามีสอง ลุคมีสองลุคเขาชอบเปลี่ยน ลุค เออเขาชอบเปลี่ยนลุค

ชอบมากจะทำได้ตลอดคือมาเหอะ
ก็คือเหมือนรู้สึกเหมือนไม่ได้ทำงานอะไรอย่างนี้ไหมคะ?

ใช่ค่ะ รู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้ทำงาน รู้สึกว่าเราไปเจอเพื่อน
เราไปเจอทีมงาน เราไปเจอคนหลาย ๆ แบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

มีการทำงานแบบไหน สไตล์การทำงานแบบไหนไหม
หรือเจอแบบนี้แล้วไม่ ไม่ชอบ ไม่ชอบเลยอะ ทำงานแบบเนี้ย
ไม่ชอบอะไรที่มันเป๊ะมากจนเกินไปค่ะ

แต่ขอให้ยี่สิบของเรามันโดดเด่นบ้างด้วยได้ไหม
ไม่ชอบการที่แบบว่ามาจี้เยอะมากอะไรเงี้ยค่ะจะจะจะไม่ค่อยชอบ
แล้วอย่างงี้ตอน ตอนเลือกทำงานนี่คือเราเลือกก่อนไหมคะ?
ว่าดูทรงแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ย ว่าเข้ากับเรา ได้ไหมอะไรเงี้ย เอ อ
ถ้าตอนเด็กมันไม่สามารถเลือกได้อะค่ะ
แต่ว่าเราสามารถเลือกคนที่เราอยู่ด้วยได้
ในจังหวะที่เราไม่สามารถเลือก เลือกการทำงานได้อะไรเงี้ยค่ะ

สมมุติว่าในงานอันนั้นเป็นงานที่

แต่พอคัดแล้ว

เราไม่ต้องอยู่กับคนที่เรารู้สึกว่าอึดอัดก็ได้
เพื่อที่ให้เราจิตสบายขึ้น
แล้วกลับมาทำงานในหน้าเซตแบบพร้อมอะไรอย่างเงี้ย

ทำงานมาเยอะมากๆเลย
เคยเกิดความรู้สึกอย่างที่บอกต้นรายการไหมคะ?

คือมันมีทุกทุกครั้งที่มีปุ๊บก็จะ

ทำไมกูถึงเหนื่อยกูต้องพักบ้างไหมวะ

อย่าโลภ อย่าโลภจนเกินไป
บางทีมันไม่จำเป็นจะต้องรีบทำทุกอย่างพร้อมกันขนาดนั้นน่ะ
เพราะว่าบางทีเราพักบ้างก็ดี
พลอยเพิ่งไปเมืองเมืองนอกมาคือไปออสเตรเลียมาค่ะ
แล้วรู้สึกว่าคนที่นั่นเขามี
เพราะว่าที่เหลือ you ต้องเอาตัวเองออกไปข้างนอก
แล้วมันก็รู้สึกว่าทำงานได้ดีกว่าด้วยค่ะ
แล้วมีเวลาแบบนั้นน่าจะดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าตอนที่พลอยบอกว่าเริ่มรู้สึกว่าหมดไฟในการทำงานเนี่ย
มันมักจะเกิดจากการที่เราทำงานเยอะเกินไป

แต่ไม่ได้เครียด เครียดไหมคะ?
เครียดค่ะ เครียด เครียดเพราะมันเยอะ เพราะมันกลัวว่ามันจะทำออกมาไม่ได้ดีสักอย่าง
อ๋ อ หรือว่าหรือ ว่าทำไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าเราก็ต้องมานั่งมานั่งถอยหลังมานิดนึงค่ะ
คือเพราะว่าถ้าเราถอยหลังมาเรามาดูตัวเองสักนิดนึงอะว่า
เพราะเรารับงานเยอะเกินไปว่ะ เราเลยทำทุกอย่างพังด้วยตัวเราเองด้วยนะ
คือถ้าเราไม่ทำงานหลาย ๆ อย่างเราก็ไม่ได้เงิน
แต่ว่าสุขภาพของเราถ้ามันเสียแล้วมันเสียเลยนะ
ยูต้อง ใช้เงินอีกเยอะมากกว่าเดิมอีกนะ อืม
ก็แสดงว่าตอนเนี้ยพลอยอะเลือกสุขภาพเลือกจิตใจ
เพราะบางคนเขาก็เอาเงินเป็นหลัก
แต่แต่สำหรับพลอยอะพลอยเคยเอาเงินเป็นหลักแล้วพลอยรู้สึกว่ามันเหนื่อยไป
แล้วรู้สึกว่ามันมันมันทำลายร่างกายเยอะไปหน่อย เราสงสาร ร่างกายเรา อืม อืม
สังคมไทยอะช่วงหลังๆมาเนี่ยจะเริ่มมีบทความ เริ่มมีแนวคิดต่าง
หรือหลายๆคนเนี่ยชอบมาบอกว่าแบบ อายุเท่านี้ต้องมีเงินเท่านี้ทำนู่นนี่
ส่ายหน้าแล้วนะคะ ก็จะถามว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องเป้าหมายที่ตั้งไว้
ในความคิดของพลอยคิดว่ายังไงคะ คือ
พลอยก็เคยมีนะคะ เคยมีเป้าว่าแบบ อ๋อ ฉันอายุเท่านี้ ฉันจะต้องมีหลายสิ่งหลายอย่าง
มันก็เคยมีค่ะมันมันเคยมีจุดนั้น แต่ว่ารู้สึกว่า มันอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่แบบ
พอเราเริ่มระบุปุ๊บมันเริ่มมันเริ่มเครียด มันเริ่มทำทุกอย่างเพื่อที่เราจะไปถึงเซตตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราทำอยู่นั่นแหละทำทำจนรู้สึกว่ามันมันเป็นสิ่งที่กูเริ่มไม่ชอบแล้ว
ถ้าเมื่อไหร่ที่ you รู้สึกอย่างนั้นนะอันนั้นคือแบบผิดแล้วอะ
คือมันมันไม่จำเป็นเลยค่ะ คือพลอยรู้สึกว่าที่เราเห็นน่ะ
หลังบ้านเขาอาจจะแบบอาจจะติดหนี้อยู่ก็ได้นะ
มันก็อาจจะเป็นวิธีการขายของเขาก็ได้
บางทีเราไม่ต้องไปอิจฉาไลฟ์สไตล์ของเขาหรอก
เราไปค่อยไปของเราดีกว่า

ก็อยากใช้ชีวิตสบายโดยที่ไม่ต้องทำงานอะไรหนักมาก
โดยที่เราไม่ต้องมาเล่นตลกหน้าจอ
เราอยู่บ้านเฉยๆเออมีเงินเข้ามาโดยที่เราแบบ
ถ้าเกิดกูมีเงินเยอะขนาดนั้นกูไม่มานั่งเล่นตลกตรงนี้หรอกค่ะ
เออเรา ก็อยู่บ้านเฉยๆ อะไรอย่างเงี้ ย
อยู่ เฉยๆเลี้ยง แมวไปดิอย่างเงี้ยเออ มีครอบครัวไปดิอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องทำ อะไร อา
แค่รู้สึกว่าให้มันเป็นชีวิตที่แฮปปี้แล้วก็มีเงินพอประมาณ
ที่อยู่ได้ไปจนแก่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ใช้ชีวิตสุขภาพแข็งแรงก็ก็ happy มาก ๆ แล้วค่ะ
นี่เน้นสุขภาพหลายรอบนะ เป็น คนใส่ใจ สุขภาพจริง ๆเพราะว่าเพราะว่าเพราะ
คือจริง ๆ แล้วอะแต่ก่อนไม่ได้เป็นนะคะ แต่ว่าพ่อเสียปุ๊บเนี่ยคือเลยรู้เลยว่า
โอ้โห เรื่องสุขภาพนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ต้องคอยดูแล และคอย check up ตลอด
เลยรู้สึกว่าถ้าเราไม่ check up แล้วเรามารู้ตอนแบบมันปลายเหตุแล้วอะ
มันใช้เงินเยอะกว่าเดิมนะเราค่อยไปดีกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็คอยเช็คอัพดีกว่า
สิ่งหนึ่งที่ทำให้คนทำงานอะเครียดกันบ่อยๆ คือเรื่องการเปรียบเทียบตัวเองกับคน อื่น ใช่

นี่ก็เคยเป็นไหมคะ เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น โอ้
พลอยว่าทุกคนเป็นนะคะ การเปรียบเทียบ
เปรียบเทียบว่าเมื่อไหร่เราจะดีเท่าเขาวะ เมื่อไหร่เราจะแซงเขาวะ
เมื่อไหร่เราจะมีเงินพอที่เราจะไปเที่ยวรอบโลกวะ
โดยที่เราไม่ต้องมานั่งคิดหรือแบบกังวลในการใช้ตังค์วะอะไรเงี้ย อืม

แล้ว ณ ปัจจุบันยัง ยังเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอยู่บ้างไหมคะ?
มันมีบ้างนะคะบางทีว่าอยากเป็นเหมือนเขาว่ะ
แต่สุดท้ายแล้วเราก็มากลับมาคิดอู้ไม่ต้องรีบหรอกวะจะเป็นเหมือนเขาทำไมวะ
ไม่รู้ว่า เออ กำลังจะถามว่าเออ ถ้าทุกวันนี้ยังเปรียบเทียบอยู่แอบแอบมีบ้างเนี่ยเครียดไหมเวลาเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น
ไม่เครียดค่ะคือมองให้มันเป็นเรื่องตลกค่ะ
เพื่อนพลอยมาปรึกษาพลอยเยอะเหมือนกันค่ะเรื่องนี้ว่า เออแบบไม่อยากเปรียบเทียบเลย
เพื่อนรุ่นเดียวกันเขา success ไปทำอย่างอื่นไปเป็นผู้กำกับไปไปเป็นนักแสดงที่ดังมากๆ ทั้งๆที่จริงๆแล้วแบบมาพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย
พลอยก็จะบอกเขากลับไปทุกครั้งว่า แล้วทำไมเราจะต้องเร่ง speed ให้เท่าเขาวะ
แล้วทำไมเราจะต้องไปสู้กับเขาวะ
ทำไมไม่เราเราไม่ไปใน speed ของเราอะ มี
มีใครเร่งอยู่เหรอ มีใครบอกให้ you ต้อง success กว่าเขาเหรอ
มันทีใครทีมันอะมันไปตามอายุอะ
เขาอาจจะ success ตอนนี้แต่อีกห้าปีเขาอาจจะไม่ได้ success แล้วก็ได้อะ
ช่วงโกยของเขาเขาให้เขาโกยไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาที่หลังดังกว่า
ก็จะ พูดแบบ นี้ก็จะพูดแบบนี้ อันนี้ก็คือพูดแบบนี้ แ ล้วเขา ดีขึ้นไหม?
เขาก็ดีขึ้นเขาบอกว่าเออว่ะใครเร่งกูวะก็ไม่ได้มีใครเร่งกูนี่ว่ะ
แล้วทำไมกูจะต้องรีบวะ เออก็จริงว่ะ
แล้วทำไมกูต้องไปอิจฉาคนที่มีป๊อตวะทำไมกูต้องอิจฉาคนที่มีบ้านสามสี่หลังวะ
มึงรู้เปล่าว่าเขามีหนี้เท่าไหร่เขามีบ้านหลายหลังขนาดนั้นน่ะ
เขามีหนี้เท่าไหร่เขาเขาเขาสบายเหรอเขาก็อาจจะไม่ได้สบายก็ได้นะ
เรามีแมวตัวหนึ่งเรา happy เราก็จบแล้วเธอจะไปรีบทำไมจะไปอิจฉาคนพวกนั้นทำไม
ทุกคนเขาชอบโซข้างหลังอาจจะมีหนี้ก็เป็นไปได้
ใครเขาอยากโชว์ความลำบากวะ เข้าใจปะเขาไม่ได้อยากโชว์ความลำบากหรอก
เรายังอวดเลย เราซื้อของอะไรมาเราอวดดิ มันต้องอวด
แต่ว่าข้างหลังบ้านเป็นยังไงก็ you ก็ต้องแก้กันเอาเอง
ไม่มีใครเขาอยากโชว์ความลำบากความจนความอะไรหรอก อืม

อยู่วงการมา พร้อมๆ เชื่อว่ามีมีคนถามพลอยคำถามนี้เยอะมาก
ว่าอยู่วงการมา วงการเดียวกับพี่สาว เราเปรียบเทียบตัวเองกับเขาบ้างไหม?
เปรียบเทียบค่ะ เปรียบเทียบเลยไม่เออคือพลอยอาจจะเข้ามาก่อน
แล้วเสร็จแล้วพี่คริสเขาเล่นหนังเล่นอะไรเขาก็จะแบบพุ่งมากแล้วก็ดังมากอะไรเงี้ย
มันก็มีการเปรียบเทียบ ซึ่งพี่คริสก็ก็โดนเปรียบเทียบเหมือนกัน
เขาก็จะรู้สึกเหมือนกัน คือมันเป็นเรื่องพี่น้องมันมันรู้สึกกันได้อยู่แล้วค่ะ
แต่สุดท้ายพี่น้องก็คือพี่น้องมันมันไม่รู้จะเปรียบเทียบไปทำไม
เปรียบเทียบสุดท้ายเราก็ช่วยกันอยู่ดี แล้วเคย เคยมาคุยกันไหมคะ แบบ
คุยกันจริง ๆ ว่าแบบเนี่ยบางทีฉันก็เทียบตัวเองกับเธออะไรเงี้ยเคยไหม คะ มี เคยคุยกันค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็มาคุยกันแล้วเราก็หัวเราะกันเอง
มึงบ้าปะเนี่ยมึงเปรียบเทียบทำไม จะเปรียบเทียบไปทำไม
มันก็จะมีความเก่งของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
พลอยอาจจะ เก่งเรื่องโซเชียลมากกว่าพี่สาวเรา อืม
พวกเราก็จะจะมีการแบบเปรียบเทียบตรงนั้น
แต่ว่าสุดท้ายเราก็จะมาช่วยกันในเรื่องของแบบสาขาของใครเก่งกว่ากัน
ก็บอกว่ามึงกูลงรูปแบบนี้ดีไหมไม่อะมึงลงแบบนี้มันไม่ได้
มันดูแบบไม่ธรรมชาติมันดูแข็งไปหมดอะไรอย่างเงี้ย
เราก็จะช่วยกัน หรือแบบสมมุติว่าพลอยต้องไปแสดง
เพราะก็จะถามพี่คริส พี่คริสถ้าตัวนี้มันเป็นแบบนี้มันต้องยังไง
พี่ก็จะบอกว่าอ้าวแล้วถ้าเขาคิดแบบนี้
แล้วถ้าเกิดเขาจะไปข้างหน้าเขาจะต้องทำอะไรยังไงคือ

กลายเป็นว่าการเปรียบเทียบตรงนั้นมันมันเลยหายไปค่ะ
อยู่วงการมานานเวลาต้องทำงานหน้ากล้องเนี่ยค่ะ
เวลาที่เราเครียดหรือมีปัญหาอะไรแล้วแบบต้องไปอีเวนต์ต้องไปเจอคนมากมายอย่างเงี้ย

ยาก ยากแต่ว่า อาจจะเพราะว่าทำงานตั้งแต่เด็ก
มันก็เลยเก็บได้ค่ะ ทำได้ค่ะ

แต่ว่าพอมันอยู่ข้างหน้าแล้วมันก็จะต้องทำทุกอย่างให้มันสมูทที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
บางทีมันเก็บไม่อยู่หรอกค่ะบางทีมันเสียใจมากหน้ามันก็ออกเนอะแต่ก็

มันเป็นเรื่องของเรา มันไม่ได้เป็นเรื่องของใครเลย
จะมานั่งให้แบบคนอื่นมาเป็นทุกข์กับเรามันมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือทำงานข้างหน้าให้มัน smooth ไปก่อนแบบที่บอกตอนต้น

มีวิธีเยียวยาความเครียดยังไงบ้างอะ?
เที่ยวนี่คนดูอาจจะงงว่าเที่ยวแบบเที่ยวทะ
ไปเที่ยวผับไป เที่ยวไปคลับไปเที่ยว เที่ยว

ไปเที่ยวเลยค่ะ ไปเที่ยวเลยค่ะ หรือ หรือแบบถ้าถ้าแบบอยากจะชิลมากๆ
ก็ไปไปต่างประเทศต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้ไปเลยค่ะแต่
เพราะเพื่อนมันคอยด่าเรา หรือเพื่อนมันคอยแบบ คอยแบบ
พยายามชุเขาเรียกว่าอะไรพยายามฉุดเราขึ้นมาว่าเฮ้ยมึงไม่เป็นไรเว้ยแบบเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือช่วยเราอะค่ะ
อีกอันหนึ่งคือ สัตว์เลี้ยงค่ะ ช่วยได้เยอะอ๋อ
มี ไหมคะ สัตว์เลี้ยงมีค่ะ มีแมวสสองตัวที่อยู่ที่บ้านพลอยค่ะ
ก็ช่วยได้เยอะค่ะ คุยกับมันไปเรื่อยค่ะ
แสดงว่าแบบ เออ ของพลอยนี่คือถ้า ถ้าเมื่อไหร่มีความเครียดก็นู่นเลยหาเพื่อน ช่วยได้
หาเพื่อนเลย ค่ะ มี มี มีเพื่อน มีสัตว์เลี้ยง มีอะไรที่ออกไปข้างนอกไม่อยู่ตัวคนเดียว
ไม่เลยค่ะ อยู่อยู่ตัวอยู่ตัวคนเดียวคือตอนนอนค่ะ ตอนนอน อยู่กับแมว
เฮ้ย คนนี้เขาชัดเจนจริงๆว่าเขาเป็นสายชอบคุยกับคน

ไหนๆก็ชอบคุยกับคนนะคะ วันนี้พิเศษมากปกติไม่มี ค่ะ
ทีมงานไปรวบรวมปัญหาจากทางบ้านมา ที่อยาก ถามพี่พลอย ปัญหาชาวมาเลย

จะขอเชิญองค์ลงเป็นน้องๆทางบ้านนะคะ ตอบมาได้ตามตามที่เป็นพลอยเลยนะคะ

เนี่ยไม่เก่งเลยทำงานรู้สึก ว่าตัวเองไม่เก่งไม่กล้าหางานใหม่เออ
เราก็เลยรู้สึกแบบ ไม่กล้าออกไปจากไหนสักทีก็ทำงานอยู่ที่เดิม
พี่พลอยคะหนูจะทำยังไงดี มี
ก็ต้องถามตัวเองว่าจริงๆแล้วเรามี hobby อะไรไหม ที่เราชอบ
แต่หา hobby ที่เราชื่นชอบ และทำควบคู่กันไป
และอาจจะแบบลองขายดู หรือลองทำ hobby อันนั้นให้มันเป็นอะไรที่สามารถสร้างอาชีพได้
ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราสร้างอาชีพพอได้แล้ว ขอให้ออกจาก safe zone แล้วมาเลย
เพราะทำสองอย่างแต่เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้เราสนุกกับมันจังเลย
อะไรที่สนุกจังเลยอะเราจะสามารถทำได้ตลอด
แล้วเราจะแฮปปี้กับมัน และถ้าเกิดมันขายได้ด้วยอีกอะ
ยิ่งดีเลยค่ะ เป็นอาชีพได้
น้องคนที่หนึ่งนะคะ เคลียร์ เคลียร์

หนูทุบตีตัวเองเก่งมากเลยค่ะ เวลาทำงานพลาด
ไม่ต้องรอให้ใครมาด่าหนูเนี่ยจะชอบโทษตัวเองไปก่อนแล้ว

หนูอยากจะหยุดเป็นแบบเนี้ย ทำได้ยังไงคะ?
หยุดทุบตัวเองหรือหยุดหยุดเครียดหยุดด่าตัวเองคะ หยุดเนี่ย

หมายความว่าหนูชอบก่น ด่าตัว เอง ใช่ ด่าตัวเองชอบ ด่า กดด่า กดดันตัวเอง
ใช่ไหมคะ อืม ใช่ค่ะ

สำหรับสำหรับพลอยว่าคือ you จะไปกดดันตัวเอง

อันนี้ต้องไปหาหมอ จิตแพทย์ ไป อืม

แล้วก็ต้องถามตัวเองว่าทำไมเราชอบโทษตัวเอง
ทั้งที่บางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่เล็กน้อยมาก
มันอาจจะไม่ต้องถึงกับต้องมาด่าและโทษตัวเองขนาดนั้น
เคยลองดูรอบบ้างไหม
สิ่งที่เกิดขึ้นมันอาจจะไม่ใช่เพราะเรานะ
มันอาจจะเพราะบางคนรอบๆข้างที่อาจจะทำงานช้าเลยทำให้เอฟเฟกต์กับเรา
เราอาจจะไปคุยกับเพื่อนคนนั้นไหมว่า
เฮ้ย เราควรทำงานเร็วขึ้นนะ เพื่อที่เราจะไม่โดนด่ากันทั้งคู่

โทษตัวเองนี่เป็นสิ่งที่ที่ที่แย่ที่สุดแล้ว
เพราะว่าจริงแล้วคนเราต้องรักตัวเองให้มากที่สุด
รักตัวเองนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดทำให้จิตเราดีทำให้ร่างกายเราดีทำให้เราไปต่อได้
มันมันจะยิ่งแย่กว่าเดิมค่ะแล้วมันจะยิ่งลงดิ่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าสามารถแก้ได้ที่สุดเลยคือไปหาหมอก่อน
การไปหาจิตแพทย์ไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนบ้านะคะ
แต่ทำให้จิตเราดีขึ้นเคลียร์ของเก่าเอาออก
เพราะเขาจะมีวิธีสอนเราวิธีพูดกับเราทำให้เรารู้สึกดีขึ้นและรักตัวเองมากขึ้น

มีเพื่อนที่ไปหาอยู่ค่ะพลอยยังไม่ได้เคยไปหาเลยค่ะเพราะว่าจากก้าวเข้าไปหาปุ๊บเขาบอกว่าดูไม่น่ามีอะไร

ถูกปฏิเสธจากจิตแพทย์ค่ะคนนี้
ก็เลยแบบอ๋อโอเค อ้าว
น้องคนที่สามนะคะ เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งทำงานหนักมากแล้วก็เครียดมาก เขาเคยพูดว่าถ้ารถชนวันนี้ก็ดีกว่าต้องมาทำงาน หนูจะช่วยเขายังไงดีคะ

ทำไมถึงพูดแบบนั้นน่ะ อันนั้นเป็นสิ่งที่แบบ
เป็นสิ่งที่แบบไม่ควรเลย อันนี้ก็ต้องไปหาหมอเหมือนกันค่ะ

ใช่ไม่ควรจะคิดอย่างนี้กับตัวเอง เพราะว่ามันอาจจะคำพูดแบบนี้มันอาจจะ lead ถึงการไปการฆ่าตัวตายได้ด้วยอะค่ะ
แบบ suicidal อะค่ะ เพราะว่าคำพูดพวกเนี้ย มันอาจจะเป็นพูดเล่นๆอืม
แต่เราไม่รู้ว่าข้างในเขาลึกๆแล้วอะเขาอาจจะคิดจริงก็ได้อะ
ทำงานแบบมองนาฬิกาทุกครึ่งชั่วโมง พอนาฬิกาถึงเวลาเลิกงานปุ๊บก็รีบออกทันทีเลย
มีวิธีที่พี่จะให้หนูมีความสุขกับการทำงานมากกว่านี้ไหมคะ?
อาจจะไม่ได้มีความสุขกับการทำงานที่นี่แล้วค่ะ

เพราะว่าคนนี้ก็อาจจะเป็นกับกับการแบบอยู่ที่ทำงาน
อาจจะโดนด่าหรืออาจจะทำงานแล้วมันไม่สนุกจังเลย
หรือถ้าทำงานเก่งเกินแล้วรู้สึกว่ามันง่ายจังเลย

แต่ถ้ารู้สึกว่ายูทนไม่ไหวแล้วอะ

แล้วก็หางานอื่นที่มัน joy มากกว่านี้ก็ได้

ลองให้ให้มากที่สุดเท่าที่จะลองได้
แล้วอันไหนที่ไม่ใช่เดี๋ยวมันตัดออกเองค่ะ

เจ้านายชอบข่มเราบ่อยๆ
มาดูเหมือนจับผิดชอบพูดจาเอาชนะ
บางเรื่องเนี่ยแม้ว่าหนูจะทำถูกแล้ว

คนนี้เป็นคนชอบเถียงหรือเปล่าคะ

ใช่ต้องถามเขาว่าจริงแล้วเขาเป็นคนชอบเถียงหรือเปล่า

คือบางทีเจ้านายเขาอาจจะ เอ่อมีเหตุผลของเขาเขาอาจ
จะต้องไปอย่างนี้ เพราะว่าเขาอาจจะเคยผ่านงานแบบนี้มาก่อนแล้วเขาก็เลยรู้ว่าเฮ้ยมันจะต้องไปแบบนี้หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่คิดว่า
คนสมัยใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าอันนี้ดีกว่า

เออ ตอนเนี้ยมันอาจจะเป็นแบบนี้แล้วมันอาจจะ work กว่านะ
เจ้านายอาจจะลองฟังหนูบ้างไหมอะไรเงี้ย

ก็อาจจะ proof ให้เขาเห็นในบางสิ่งบางอย่างก็ได้
ก็พิสูจน์ด้วย ผลงาน พิสูจน์ด้วย ผลงาน
แล้วก็พิสูจน์ด้วย เอ่อ การแบบว่าทำออกมาให้มันแบบเป๊ะ

คือเพราะว่าอย่างแรกลองทำแบบเขาก่อน

ต้องการก่อนและถ้าสมมติว่ามันอาจจะไม่ค่อย work

ยอดมันอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้น
แต่ถ้าเกิดว่าเจ้านายคะ
หนูขอลองทำแบบของหนูได้ไหม
ถ้าเขาให้ลองทำแบบของหนูแล้วถ้ามัน work

ทำงานมานานเนี่ยได้อยู่ทั้ง part ที่เป็นเจ้านายและลูกน้องเลยแล้วใช่ไหมคะ?

ความแตกต่างกันคิดว่าเป็นยังไงบ้าง
หมายถึงว่าตอนที่เราทำงานอยู่ใต้คนอื่น
กับตอนที่เราต้องมาบริหารจัดการคนเนี่ย

ตอนเราแบบว่ารู้สึกว่าอันนี้ไม่น่าใช่
เราก็มีเถียงบ้าง มีมีกบฏบ้าง

แต่ว่าเราก็มีความคิดของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แต่เราคุยด้วยเหตุผลค่ะ ถ้า

หรือเราคุยด้วยน้ำเสียงที่ไม่ดูเหวี่ยงจนเกินไปอะ
หรือสนุกพูดให้มันอ้อมหรืออะไรก็ตามให้มันสนุกอะ
เพราะว่าคนน่าจะเปิดใจและคนน่าจะเอ็นดูเรา
คือพลอยว่าถ้าเกิดเราคุยกันแบบดี
คุยกันแบบมีเหตุผล เพราะว่าใครๆเขาก็น่าจะโอเคกับมัน
ใน part ของลูกน้องนะคะ ค่ะ
แต่ใน part ของเจ้านายอย่างเงี้ย
มันยากเหมือนกันนะคะ ที่จะเลี้ยงลูกน้องให้อยู่กับเราและรักเราอะ
แต่เราก็มีเหตุผลของเราที่ทำไมเราถึงต้องแบบว่ามันก็มี
เราก็จะต้องสอนเขาด้วยเพราะเราก็อยากให้เขาเป็น ผู้ใหญ่ที่ดีขึ้น

ชอบ บริหารไหมเหรอคือไม่ได้ชอบบริหารนะคะแต่ชอบคุยกับคน ทุกๆอย่าง

แก้ปัญหาเกี่ยวกับคนไหมคะสมมุติแบบเฮ้ยลูกน้องเรามีห้ามีสิบคนยี่สิบคนเงี้ยมีปัญหาแบบห้าคนอย่างเงี้ย
เหนื่อยค่ะ แต่ว่าแต่ว่าก็จะพยายามแก้ให้มันแบบเจอกันตรงกลางมากที่สุด
รู้สึกว่าเป็นบอสดีกว่า เพราะว่ามันได้เป็น เอ่อเขาเขาทำใน เขาจะได้ทำในสิ่งที่เราไม่ต้องทำเราจะได้ไปทำอย่างอื่น
น้องๆเวลามีปัญหากล้าเข้ามาคุยไหมคะ
เข้ามาคุยค่ะ เพราะว่าเพราะว่าตอนตอนเราเป็น part เพื่อนหรือ part พี่สาวอะเขาก็ก็เขาก็คุยกันแบบปกติค่ะ แต่ part ทำงานอะไรเงี้ยก็คือทำงาน
ตรงที่ว่าเฮ้ยอันนี้เสร็จหรือยังทำไมอันนี้ยังไม่เสร็จทำไมไม่แก้ตรงนี้เมื่อกี้บอกไปแล้วไม่ใช่หรอแก้หน่อยได้ไหมขอเวลาแบบอีกครึ่งชั่วโมงได้ไหมอะไรเงี้ย มันก็มีค่ะแต่ว่าพลอยก็รู้สึกว่า น้องๆเขาไม่ได้กลัวที่จะมาคุยกับเรา หรือกลัววะ ไม่ได้กลัวค่ะไม่ได้กลัว ค่ะ อืม จังหวะดีมากเมื่อกี้
ตอนเนี้ยยังมีอารมณ์หมดไฟในการทำงานอยู่ไหม หรือว่าตอนนี้จัดการได้หมดแล้ว?
ไม่ได้มีมันมีไหมอะคะมันมันจะมีแบบอารมณ์ขี้เกียจมากกว่าค่ะแต่ไม่ได้แบบขี้เกียจเพราะว่า เพราะร่างกายมันเหนื่อยแบบว่าวันนี้อาจจะไปออกกำลังกายมาหรือว่าเมื่อวานนี้อาจจะนอนดึกมันขี้เกียจแบบนั้นค่ะแต่ว่ามันไม่รู้สึกว่า burnout พอรู้สึกว่าตอนนี้คือ choice ที่พลอยเลือกทำงานคือสิ่งที่ชอบแล้วค่ะ มันมันมีจังหวะ ที่เคยเป็นว่า ทำทำแม่งทุกอย่างเลย อันนั้นอะจะเริ่มแบบอืม
ไม่อยากไปทำงานเลยว่ะมันรู้สึกเหนื่อยว่ะรู้สึกว่า มันจำเป็นเหรอวะที่กูจะต้องทำอันนี้กูร้อนเงินมากขนาดนั้นเลยเหรอวะที่กูต้องอันนี้กู ทำไมต้องไปวะมันมันมีค่ะแต่ตอนนั้นอะมันมันหายไปแล้วค่ะเพราะว่า รู้สึกว่าเราเลือกสิ่งที่เราชอบแล้วค่ะ อืมเอืมก็มีแต่ความขี้เกียจเป็นปกติ ขี้เกียจขี้เกียจทั่วๆไป เออ ไม่ได้เบิร์นเอาท์แล้ว เพราะว่าได้เลือกแล้วกับสิ่งที่เรา ชอบ ป็นขี้เกียจ เฉยๆ ทั่วๆไปอันนี้ เป็นอย่างนั้น ไม่เบิร์นเอา แล้วค่ะ ได้เลือก แล้วคือจริงๆ

แอบ ถามได้ไหมว่ามีอะไรที่แบบทำมาแล้วเราไม่ชอบ ตัดออก

ร้องเพลง โอเค
เอาจริงพลอยพลอยไม่ชอบการร้องเพลงแต่พลอยร้องได้นะคะ
แต่พอแค่รู้สึกว่าไม่ชอบการร้องเพลง
แต่ชอบการ perform บน stage

คือพลอยรู้สึกว่าตอนพลอยขึ้นเวทีปุ๊บอะ
แล้วพอเริ่มร้องปุ๊บแล้วเห็นคนร้องตามหรือว่าเห็นคนเยอะๆอะ
รู้สึกว่าแม่งสนุกสะใจเว้ยชอบเว้ย
แต่ว่า แต่ว่าให้ไปตอนจังหวะไป
เมื่อไหร่ไปงานแถลงข่าวที่นั่งเงียบๆไม่มีคน

ไม่ชอบไม่ชอบค่ะ เออ อ๋อ โอ้โห เขาเนี่ยไอดอลยุค เก้าสิบ ของฉันที่ ที่ร้องเพลงที่ฉันชอบ ไม่ชอบการร้องเพลงค่ะทุกคน เออ อยู่ดีๆมันก็หายไปค่ะไอ
คือแต่ก่อนมันชอบมากนะคะ มันสนุกกับมันมาก
แต่หลังจากไปอังกฤษแล้วกลับมารู้สึกว่า ชอบแฟชั่นมากกว่า
กูอยากเป็นแบบแฟชั่น ยูอยากทำงานเกี่ยวกับแฟชั่น
กูอยากเป็นพิธีกรกูอย่างนี้มากกว่าค่ะ
มันเหมือนเราไปเจออะไรที่เราชอบมาก่อนแล้วมันพุ่งขึ้นมาเลย

วันนี้คุยกับพลอยนะคะ สิ่งที่ได้อะชัดเจนที่สุดเลยคือหนึ่ง
พลอยเป็นคนให้ความสำคัญกับสุขภาพทั้งกายและใจใช่ไหมคะ?

แล้วก็เป็นคนที่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรา รู้รับรู้ได้ว่าเราเริ่มที่จะไม่สนุก
ไม่มีความสุขกับการทำอะไรสักอย่างเนี่ย
คนอย่างพลอยน่าจะเลือกคัดได้อย่างรวดเร็ว
หรือไม่ก็ค่อยๆ เริ่มรู้ละ จับอันนี้มา จับสิ่งใหม่มาทำไปคู่กันด้วย ค่อยๆค่ะ
แล้วค่อย ค่อยๆ fade อีกอันหนึ่ง ค่อยๆ fade อีกอันหนึ่ง ออก
ก็คือเป็นคนที่ชัดเจนกับตัวเองแล้วเลือก

เพราะรู้สึกว่าการซื่อสัตว์กับตัวเองมันทำให้เราแบบมองตัวเองชัดขึ้นค่ะ
แล้วก็รักตัวเองได้มากขึ้นค่ะ
กราบขอบพระคุณมากนะคะที่มาคุยกันในวันนี้ ขอบ

ฝากร้านฝากรายการฝากของฝากช่องทางค่ะ เต็มที่เลย
แล้วก็มีร้านอีกอันนึง ถ้าคนชอบของจุกจิก
ฝาก สาม รายการ หอวังซิสเตอร์
ขอบคุณพลอยนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการในซีซั่นนี้นะคะ
ถ้าใครมีปัญหานะคะ น้องที่เขียนจดหมายมานะคะ
เมื่อกี้พี่พลอยบอกแล้วนะคะว่ามีปัญหาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้

วันนี้มิ้นกับพลอยลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ

Sounds Good Podcast เพราะเสียงข้างในต้องใช้หัวใจฟัง สนับสนุน
โดย โรงพยาบาลเปาโลรักษายังเข้าถึงดูแลยังเข้าใจ โรงพยาบาลพญาไท
ทุ่มเทการรักษาทุกเวลาด้วยหัวใจ